เอาล่ะตำรวจภูทรปากเกร็ดทำงานบ้างแล้วล่ะ
เพราะว่ากำลังตามล่าขาใหญ่ ขาใหญ่คอนโดเมืองทองธานีนะครับ
ไปทำร้าย พ่อค้าขายอาหารอีสานกับหลานแบบนี้เลยครับ
นี่คือร้านอาหารอีสานคอนโดเมืองทองธานีตึกทีห้าครับ
ใครอยู่แถวนั้นมั่ง ผู้ก่อเหตุเจ็ดแปดคนได้มีอาวุธด้วยมารุมทำร้ายพ่อค้าขายอาหารอีสาน
แล้วก็หลานสาวพยายามเข้าไปห้ามนะครับทั้งสองคนถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บครับ
ผู้ก่อเหตุหนีไปโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่ทุ่มครึ่งสิบหกมีนาคมที่ผ่านมาครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจภูทรปากเกร็ดนะครับลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
เจอคนเจ็บสองคนครับถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลชนประธานปากเกร็ด
ก็คือในค้อในค้อนี่อายุสามสิบห้าปีนะเป็นเจ้าของร้าน
แล้วก็นางสาวมุ้ยอายุยี่สิบสองปีเป็นหลานนะครับ
ทั้งคู่มีแผลตามตัวนะครับแล้วก็ที่หัวด้วย
สอบสวนพยานในที่เกิดเหตุจนทราบบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุในค้อกับหลานเนี่ยก็อยู่ในร้านอาหารอีสานนะ
แล้วเอกเอกเป็นใครเอกเขาบอกขาใหญ่
ขายใหญ่คอนโดเมืองทองนะครับกับพวก เจ็ดแปด คน
ตรงเข้ามาทำร้ายในค้อฮะกับนางสาวมุ้ยเนี่ยนะครับที่เข้าไปห้าม
เจ็บทั้งคู่ครับแล้วก็ผู้ก่อเหตุก็พากันหนีไป
ส่วนสาเหตุมาจากเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาในค้อ
ไปดื่มกินที่ร้านคาราเกะที่ตึกทีแปด
ไปเจอกับกลุ่มของนายเอกนะครับจนเกือบจะมีเรื่องกัน
กล้องวงจรปิดที่ร้านคาราโอเกะบันทึกภาพเหตุการณ์ตอนนั้นไว้ได้
คือในเอกไปหาว่าในค้อมองหน้าเกือบจะต่อยกัน
ก็ชุนละมุนกันอยู่พักนึงแหละแต่เคราะห์ดีนะครับ
มีคนมาห้ามเอาไว้คาดว่านายเอกอาจจะโกรธอาจจะแค้น
เลยพาพวกนะครับมารุมทำร้ายในค้อที่ร้าน
ล่าสุดในค้อเนี่ยออกจากโรงพยาบาลนะครับไปพบพนักงานสอบสวนสภ.ปากเกร็ด
แล้วแจ้งความดำเนินคดีนะครับเอาฟังผู้บาดเจ็บเขาเล่าหน่อยฮะ ภาพเราเหมือนกับแบบว่าไปก่อเหตุ ภาพเราเหมือนกับแบบว่าไปก่อเหตุก่อนอะไรอย่างเงี้ยพี่มันใช่เราไหม ใช่แต่ไม่ได้ลงไม้ลงมือกันครับมีแต่ปากเสียงกันเฉย อ๋อแต่คือวันนั้นก็เป็นเราใช่ไหมพี่ อ๋อ ครับ แล้วทีนี้ก็คือก็ยังยืนยัน ๆใช่ผม
ตอนนี้ตำรวจชุดสืบสวนอยู่ระหว่างติดตามตัวในเอกกับพวกนะครับ
จะมาสอบสวนและดำเนินคดีต่อไปครับ